เด็กยืนยันว่าถูกเท้าถีบทำให้คนขับที่เป็นเด็กสิบหกปีเนี่ย
คอหักแขนหักขาหักตายคาที่ส่วนอีกคนนึงเนี่ย
อายุสิบสามปีเนี่ยขาหักต้องดามเหล็กตลอดชีวิต
แล้วคดีปรากฏว่าไม่ได้ทำตามขั้นตอนตามกฎหมาย
เมื่อมีการแจ้งความร้องทุกข่าโทษเจ้าหน้าที่ของรัฐ
ในสามสิบวันตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนู
การทุจริตฉบับใหม่เขายังเก็บศพลูกเขาไว้ห้าเดือนกว่า
ยังไม่เผาเลยมันคงไม่ใช่ว่าเขาเขาไม่ใช่ว่าเขาไม่ดำเนินนะ
เขาพยายามดำเนินคดีอยู่แต่มันไม่ยอมรับเป็นคดีให้เขา
คือตั้งแต่เกิดเหตุเขาก็ไม่รับแจ้งความว่าหนูแจ้งว่าตำรวจนายนี้เป็นคนไล่ถีบน้อง
แล้วเขาก็ยังไม่รับแจ้งความเขาแค่ลงบันทึกประจำวันแค่ว่าแม่ไปแจ้ง
ที่น้องตายอุบัติเหตุอย่างนั้นแล้วก็แค่ไปสอบปากคำแม่
แล้วก็ไปสอบปากคำน้องคนที่เจ็บแค่นั้นเองค่ะแค่อยากให้เขาว่าเออ
ไม่ได้ถีบหรือขอโทษอะไรเราสักอย่างที่ทำให้ลูกเราเสียชีวิตคุณเป็นต้นเหตุที่ไล่ลูกเรามาจนถึงที่เกิดเหตุแล้ว
ถึงคุณจะถีบไม่ได้ถีบอันนี้ไม่มีการว่าคำว่าขอโทษหรือคุณมาดูแลคนเจ็บคนตายเลยสักนิดเลยค่ะ
ไม่รับแจ้งแล้วยังจะมีการแนะนำให้เอาเงินจากพรบสามแสนให้ลูกหนูเป็นคนซ้อนท้ายและให้คนเด็กอายุสิบสามเป็นคนขี่
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้วนะคะ
แล้วก็จริงแล้วมันมีการเรียกร้องมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะคะแต่ว่าอาจจะไม่ได้มีความต่อเนื่อง
เห็นเป็นข่าวใหญ่โตมากนักนะคะแต่ว่าล่าสุดนี้เนี่ยทางทนายรณรงค์นะคะ
ก็พาไปที่กองปราบก็เป็นลักษณะเหมือนกันเลยค่ะ
คือปัญหาที่มักจะเกิดขึ้นเวลาทนายรณรงค์เขาทำก็คือว่าเอ๊ะตกลงคดีคืบไหมอ่า
ถ้าไม่คืบมีปัญหาคดีในพื้นที่หรือไม่ไม่รู้ล่ะนะคะ
จะย้ายมาหรือไม่ให้กองปราบทำไม่รู้ล่ะแต่มาร้องกองปราบอีกทางหนึ่งนะคะ
ทีนี้พอมีการมาร้องกองปราบเนี่ยที่คุณผู้ชมเห็นในภาพเมื่อสักครู่นี้
จะเห็นเด็กคนนึงนะคะอายุสิบสามแล้วนะคะนั่นเป็นรุ่นน้องของผู้ตายนะคะ
ผู้ตายอายุสิบหกตอนที่เสียชีวิตเหตุการณ์เกิดขึ้นสิบเก้ากันยายนปีที่แล้วนะคะ
แล้วก็จนถึงตอนนี้ถ้าฟังจากเนื้อข่าวแล้วก็จากที่พ่อแม่ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวแล้วเนี่ย
ก็คือคือตกลงไม่แน่ใจว่าตกลงคดีเนี่ยไม่ได้เริ่มเลย
หรือว่าเริ่มไปแล้วแต่ช้าหรือว่าพอเริ่มไปแล้วก็ไม่ถึงกับช้า
แต่ว่าลักษณะในการพูดจากันของตำรวจกับทางผู้เสียหายเนี่ยเหมือนไม่เข้าใจกันหรือเปล่า
ทีนี้พอมาร้องกองปราบก็ไม่ทราบว่าเรื่องเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะคะ
เราจะกลับไปดูที่วันเกิดเหตุภาพที่คุณผู้ชมเห็นในกล้องวงจรปิด
จะเป็นภาพที่มันไม่ได้ชัดนักว่าตกลงทำอะไร
จะเห็นแค่ว่ามีรถมอเตอร์ไซค์สองคันแน่ในเหตุการณ์ครั้งนี้นะคะ
วันนี้เราจะคุยกันกับหนึ่งก็คือทนายรณรงค์แก้วเพชรนะคะ
ประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม
อีกหนึ่งท่านเป็นคุณแม่นะคะคุณจารีมูลมณีแล้วก็คุณพ่อคุณลำไพบัวสิน

ขอแสดงความเสียใจอีกครั้งนะคะ
แล้วก็ต้องขออภัยที่ต้องถามอย่างละเอียดอีกรอบ
แม่ก็เล่าซ้ำอยู่นั่นแหละนะพูดถึงเรื่องที่เสียลูกเนี่ยนะคะ
แล้วก็อีกหนึ่งคนค่ะคุณผู้ชมค่ะคือจะไม่ได้นั่งในรายการ

เนื่องจากเพิ่งอายุสิบสามปีกว่าเท่านั้นเองแต่ว่าอยู่ในเหตุการณ์นะคะ
เราจะใช้ชื่อเขาในรายการว่าเอกนะคะเอกสวัสดีค่ะ

เอกนั่งอยู่ด้วยนะคะเอกได้ยินเสียงพี่ชัดนะ

ตอนเกิดเหตุการณ์ก็สิบสามกว่านะ

เอาล่ะคุณแม่จนถึงตอนนี้คือลักษณะคดีณ
ตอนนี้ที่ไปหาทนายรณรงค์แล้วก็ที่มากองปราบคือ
คดีช้าหรือว่าคดีดำเนินไปแต่ว่ามีความพยายามในการเจรจา
แล้วคุณแม่ไม่พอใจหรือเรื่องอะไรคือปัญหาตอนนี้คะ
ก็คือไม่มีการเจรจาอะไรเลยค่ะ
คือโทรไปถามตำรวจที่ว่าเจ้าของคดีก็บอกว่าให้รอ
หนังสือจากศาลแม่ก็ไม่รู้เรื่องเท่าไหร่
ก็รอจนถึงทุกวันนี้แหละค่ะ
ตั้งแต่เกิดเหตุการณ์สิบเก้ากันยาเนี่ยนะคะปีที่แล้วเนี่ย

ครั้งเดียวค่ะคือนัดกันไปประมาณหลัง อาทิตย์กว่า
ก็ไปนั่งคุยกันว่าพ่อเขาไปแล้วก็พ่อคนเจ็บไป
แล้วก็แม่ไปแล้วก็มีพี่ชายเขาไป
ว่าคุยกันแต่ก็ไม่ได้คุยเรื่องอะไร
เขาก็แค่คุยกันว่าทำไมถึงอะไรอย่างนี้
แต่ตำรวจในนี้คนที่ถีบน้องเนี่ย
เขายืนยันว่าเขาไม่ได้ถีบก็แค่นั้นแหละค่ะ
ก็ไม่ได้คุยกันเรื่องคดีว่าจะเป็นยังไงยังไง

วันนั้นที่คุยกันคุยกันนานไหมคะ?

เราสักอาทิตย์สองอาทิตย์หรือสักเมื่อ
ประมาณสักอาทิตย์หรือมั้ง

โดยที่ตอนที่ไปถึงเนี่ยก็เจอตำรวจซึ่งอยู่ในภาพกล้องวงจรปิดด้วยนะคะ
เนื้อหาสำคัญที่คุยกันคือว่าไม่ได้มีการถีบมอเตอร์ไซค

แล้วตำรวจในในภาพวงจรปิดท่านบอกไหมคะว่าทำอะไร
เขาบอกว่า เขาไม่ได้ถีบแน่นอนเขายืนยันเลย ไม่ได้ถีบ อ่า

แล้วบอกไหมว่าทำไมรถเด็กถึงล้มคะ
ไม่ได้บอกเขาบอกว่าล้มเองเขาบอกว่าอุบัติเหตุ
แล้วคุณพ่อคุณแม่หรือว่าคุณพ่อคุณแม่ของเอกเนี่ยนะคะได้ถามไหมวันนั้น
แล้วล้มได้ยังไงเห็นไหมขี่ตามกันมา
ตอนนี้เขาพูดนะคือเขาพูดว่า รถเกิดอุบัติเหตุเขาก็ลงไปหมดแล้ว
ผมก็ยังไม่รู้ว่าถูกถีบหรือไม่ถูกถีบในตอนนั้นนะ

ผมก็ไม่รู้ว่าถูกถีบหรือไม่ถีบแล้วทีนี้เจ้าของคดีเขาก็เขาลงบันทึกประจำวันไปแล้วว่า รถเกิดอุบัติเหตุชนเสาไฟฟ้า แต่ผมผมมารู้รอบหลังผมไปดูมันไม่ใช่เสาไฟฟ้ามันชนกำแพง แล้ว ทีนี้ ผมมารู้ตอนที่ว่า อืม อืม

พูดว่าตำรวจไล่ถีบรถเขา ผมไม่เห็นเองหรอก คือผมก็ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ ที่
ที่คุณพ่อคุยเนี่ยเป็นตำรวจเจ้าของคดีใช่ไหมคะ
ตอนที่ไปถึงที่โรงพักเนี่ยมีตำรวจกี่คนคะที่มานั่งคุยด้วย
คนมีรองผู้กำกับแล้วก็เจ้าของคดี
แล้วก็ตำรวจนายที่ว่าไล่กวดน้อง

แล้วก็อีกคนนึงใครก็ไม่รู้ค่ะเพราะหนูไม่รู้จัก
ก็เป็นตำรวจเหมือนกันนั่นแหละ เป็นตำรวจเหมือนกัน
ทีนี้ที่คุณพ่อบอกว่าในบันทึกประจำวันที่ลงเอาไว้
ในนั้นเขียนว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นจากอุบัติเหตุ
ว่ามอเตอร์ไซค์ชนเสาไฟฟ้า ครับ

เห็นเขาก็พูดไอ้ผู้นั่นแหละไอ้ผู้รับ คดีอะ
เขาพูดว่าเขาเขาก็อ่านอะ อ่านให้ฟัง อ่านให้ฟัง อ่านให้ฟัง
แม่กับพ่อก็ตาม ผมก็ได้แต่นั่งฟัง เอ๊ะเดี๋ยวและที่เขียน
ที่เขียนแล้วก็สรุปความได้ว่าชนเสาไฟเนี่ยคือเขียนเสร็จก่อนที่พ่อแม่
ครับแล้วก็พ่อแม่ของน้องที่เจ็บไปด้วยเหรอ
คือเสร็จก่อนที่เราจะไปถึง ก่อนครับก่อน เสร็จก่อน
ลงบันทึกประจำวันวันที่สิบเก้าวันเกิดเหตุเลย
ค่ะ ท่านเล่าให้ฟังไหมคะว่าใครเป็นคนมาลง
ตำรวจบอกไหมใครเป็นคนมาเล่าใครเป็นคนมาลง

ไม่ใช่พ่อแม่ของเอกแน่ใช่ไหมลูก
ไม่ใช่สงสัยจะเป็นพวกเขาว่าพวกมูลนิธิหรืออะไรเนี่ย

ทีนี้ตอนที่ขึ้นไปถึงโรงพักเนี่ยนะคะ
คือตำรวจที่อยู่ในกล้องวงจรปิดเนี่ยรออยู่แล้วใช่ไหม
ไม่ใช่ว่าเราคุยกับตำรวจท่านอื่นก่อนแล้วเขาค่อยเรียกมาทีหลัง

เอาอย่างนี้ก่อนพอเราเห็นหน้าแวบแรกเราคุ้นตำรวจท่านนี้ไหมคะ

ไม่ตำรวจที่อยู่ในกล้องเนี่ยตำรวจที่ขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ย ไม่ไม่

เวลาเราถามคนในพื้นที่ใช่ไหมคะ
คือโรงพักในระแวกบ้านเขาบางทีเขาจะคุ้นกัน

เพราะแม่เช้าก็ไปทำงานเพราะพ่อเขาก็ต้องออกไปขายของ

ไม่รู้ค่ะอันนี้ก็ไม่รู้ว่าเขามาจากไหนนายตำรวจคนนี้
ทีนี้อ้าวกลับมาทีนี้พอบันทึกประจำวันที่ลงเอาไว้บอกว่าเป็นอุบัติเหตุ

ผมก็ไม่กล้าเถียงเขาแล้วครับเพราะผมไม่รู้
ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ ตอนนั้นยังไม่รู้เรื่อง

ตอนก่อนที่จะไปหาตำรวจได้คุยกับเอกน้องคนเจ็บก่อนไหมคะ

ถามแต่เขาเขาก็ไม่ได้ตอบอะไรตอนนั้นคือเขาเก็บหนักอยู่ไง
ได้ถามเขาก็บอกว่าขนาดถามหาไอ้ลูกผมคนที่ตายเนี่ย

กำลังจะเข้าห้องผ่าตัดตอบอะไรไม่ได้ ตอบอะไรไม่ได้
อืมทีนี้พอในเอกสารเขียนว่าชนเสาไฟ
แล้วคุณพ่อคุณแม่มารู้เมื่อไหร่ว่าอ้าวไม่ใช่เสาไฟนี่

ประมาณ สามสี่วันน้องฟื้น อ่า สามวันได้ สี่วัน ทีนี้

ตอนที่เกิดเหตุเนี่ยเราเจ็บตรงไหนบ้างครับ
หัวแตกแล้วก็กระดูกแตกเลย

โดนข้างหน้าหรือข้างหลังหรือข้างครับ

ขาซ้ายโดนอะไรครับ

หักแตกล้าวหรือไงครับ

ตรงไหนครับ ตรงตาเนี่ยมันแผล ทะลอกหมดเลยอะ ด้านซ้ายครับ ตาด้าน
ตาด้านซ้าย ลักษณะมันเป็นยังไงครับคือมีอะไร
กระเด็นเข้าไปหรือว่าหน้าเรากระแทกครับ ฮะ ไปโคตรกระเพลินมาครับ โคตรกระเพลินครับ

หัวที่โดนนี่ก็โดนซีกทางซ้ายใช่ไหมคะ

เล่าเหตุการณ์วันนั้นให้พี่ให้นะ

ก็วันนั้นกำลังจะไปซื้อน้ำปั่นกินที่โรงเรียนสามัคคีครับ

คนตายชื่อวิเขาว่าขับไปหน้าโรงเรียนสามัคคีเขาเจอตำรวจ

หนีม้าข้ามประตูวัด
แล้วทีนี้สักพักตำรวจเขาก็ขับมาหา

คือว่าจังหวะตอนนั้นเนี่ย
เอกกับวิวิคือผู้เสียชีวิตนะคะคุณผู้ชม
เอกกับเอกกับวิใครเป็นคนใครเป็นคนขับ วิ วิเอกซ้อนท้าย ครับ
อ่าจังหวะนั้นเนี่ยคือกำลังจะออกมาจากวัด ถูกใช่ไหม ครับ
กำลังจะออกมาแล้วตอนกำลังจะออกมาเนี่ยนะคะเห็น
ไหมว่ามีมอเตอร์ไซค์ตำรวจ เห็น แล้วมอเตอร์ไซค์ตำรวจเนี่ย

เอาเท่าที่จำได้ครับจำไม่ได้ไม่เป็นไร จอดอยู่ จอดอยู่
ใช่ไหม จอดแล้วมองมาทางเราไหม ครับไม่มองอะ ไม่ได้
มองมาทางเราด้วยเหรอ เอาแล้วตอนที่เขาพุ่งพุ่ง ไม่ได้มอง
รถมาหามอเตอร์ไซค์เรานี่ยังไงคะเขาตะโกนมาก่อนไหม เขาพุ่ง
เข้ามาเลย เราเห็นเขาก่อนที่เขาจะมาถึงมอเตอร์ไซค์เรา
ไหมคะ ไม่ อ๋อไม่เห็นนะ อะคือก่อนที่เขาจะมาถึงตัว
มอเตอร์ไซค์เราเราไม่เห็นใช่ไหม อ่าไม่เห็นไม่เห็น ไม่ครับ
เพราะฉะนั้นเราไม่รู้เลยว่ารถเขาจอดอยู่หรือเขาขี่มา
เลยถูกไหม อ่าต้องบอกว่าไม่แน่ใจเนาะ ไม่ใช่ ครับ ครับ
อะไรครับเดี๋ยวมันมีผลต่อคดีทีนี้พอตำรวจมาถึงตรง
รถปุ๊บพูดอะไรกันบ้างครับ ตำรวจเขาบอกให้หยุดครับ
บอกให้หยุด อ่าแล้วไงต่อ ครับ แล้วคนแล้วพี่วิเขา
ขับหนีไปเลย จำได้ไหมตำรวจพูดว่าอะไร หยุด
โกนตะโกนพูดเหรอ หยุด พูดกี่ครั้ง หยุด ครับ สองครั้ง
หยุด ไม่พูดคำอื่นเหรอคะ ครับ ไม่
แล้วไม่ทันได้พูดอะไรกันใช่ไหม แล้วพี่วิพี่วิ ครับ
ก็คือผู้เสียชีวิตนะคะคุณผู้ชมพี่วิก็เลยเร่งรถออกมา
ครับ เออไอ้ไอ้จังหวะตอนนั้นเนี่ยนะคะตอนที่ตำรวจ ขี่
รถเข้ามาหามอเตอร์ไซค์เรา แล้วก็ตะโกนว่าหยุดสอง ครับ
ครั้งเนี่ยนะก่อนที่พี่วิเนี่ยเขาจะบิดมอเตอร์ไซค์ออกไป
เนี่ยพี่วิพูดอะไรไหม ไม่ได้พูดอะไรกับ ไม่ได้พูดเลย
เราใช่ไหมคะครับหรือแบบมีแบบอุทานอะไรขึ้นมาไหมจังหวะ
นัวเนียช่วงนั้นว่าแบบเฮ้ยมีเฮ้ยมีอะไรออกมาไหม ไม่
ไม่มี ตอนบิดรถออกไปก็ไม่ได้พูดอะไรก่อน ไม่มี ไม่ได้พูด
เลย อะแล้วยังไงต่อ แล้วก็ บิดหนีตำรวจจนถึงเนี่ย
สุสานบนหกครับ สุสานบนหก ที่ไหนนะครับ อ่าอ่า
ในระหว่างที่ขี่กันไปเนี่ยเร็วไหมคะ บิดบิด เร็ว
ใช่ครับ คือเร็วกว่าปกติไหมครับ ปกติ เร็วกว่าไหม
ยักหน้านะคะแล้วก็ตำรวจก็จี้มา
ระหว่างที่ไล่กันตำรวจตะโกนอะไรไหมครับ

พูดแต่หยุดเหรอ อ่าแล้วพี่วิได้พูดอะไรกับเราไหม ครับ
ไม่พูดครับ ไม่พูดอะไรเลย ระหว่างไล่
ตำรวจได้แต่ตะโกนว่าหยุดหยุดใช่ไหม ครับ
แล้วจังหวะตอนไปถึงที่เกิดเหตุ

ใช้ เท้าซ้ายเข่าถีบมังกรหลังอะ
รถก็เลยเสียหลักพุ่งข้ามแพงไปเลย เอ่อพยายาม
พยายามถีบอยู่กี่ครั้งเราได้ทันสังเกตไหมค

ตอนจังหวะที่รู้สึกว่ารถมันเสียหลักอะ
เอกได้ได้หันไปดูไหมคะเพราะเรานั่งอยู่ด้านหลังอะเนอะ

เห็นจังหวะถีบไหมหรือไม่เห็น

แสดงว่าเราหันอยู่ตลอดเลยเหรอครับ ครับ

ก็รถก็เสียหลักพุ่งข้ามแพงมาเลย

คือตัวเราที่เจ็บก็คือสลบไปกับที่เลยใช่ไหมคะ
มาฟื้นรู้ตัวอีกทีตอนไหนครับ

แล้ว เอกเนี่ยอยู่โรงพยาบาลกี่วันจำได้ไหมคะ

คือที่ต้องถามเขาเพราะว่าเขาเป็นคนเดียว

ถ้าสมมุติฉันฟังจากน้องคนเจ็บคือเอกเนี่ยนะคะ

เอาแค่ที่คุยกับคุณจอมขวัญเนี่ยนะ
คือเอกอาจจะบอกได้ชัดเจนบางส่วน
แต่ถ้าค่อยไล่อย่างละเอียดเนี่ย
ผนวกกับว่าถ้ากล้องวงจรปิดมีแค่นี้มัน
มันจะชัดเจนเลยเหรอคะว่าว่าถูกถีบรถ
คือต้องบอกอย่างหนึ่งก็เด็กมันบอกว่ามันโดนถีบ
มันจะให้ไปเปลี่ยนเป็นถ้อยคำอย่างอื่นมันก็ไม่ได้
คือตัวเด็กที่เป็นประจักษ์พยานเขายืนยันว่าเขาถูกถีบ
แล้วไอ้จุดที่ถูกถีบเนี่ยกล้องมันก็จับภาพไม่ได้มันบังเอิญจับภาพไม่ได้
มันก็เลยกลายเป็นว่ามีคนรู้เห็นแค่สองคน
แถวนั้นได้ไปถามหาแถวนั้นไหมคะว่าจังหวะที่เกิดน่ะ

คือมันจะเลยหมู่บ้านไปค่ะตรงนั้นมันจะเลยหมู่บ้านชุมชนที่น้องมันนั่งรอเล่นกันนะคะเลยไปที่เกิดเหตุเพื่อนน้องเขาจะนั่งรออยู่ตรงนี้
แต่ตำรวจไล่กวดน้องเลยที่เกิดเหตุไปเลยไปถึงที่เกิดเหตุเพื่อนน้องเขาจะรออยู่นี้เลยเพื่อนไป

มันจะไม่มีค่ะมันจะเป็นเลยบ้านไปหน่อยแล้วมันก็จะเป็นป่าช้า

ไม่ค่ะแล้วก็จะเป็นโรงเรียนเด็กนักเรียนเรียนหนังสือแล้วก็แค่นั้นแหละค่ะมันจะไม่มีบ้านคน
กล้องวงจรปิดที่เราเห็นมันเหมือนกับมีแค่สองตัว
มันเห็นทั้งหมดยกเว้นจังหวะที่เขาบอกว่าโดนถีบนั่นแหละครับ

มีหมดครับแต่ไอ้จังหวะที่ถีบมันไม่มีมันเลยกลายเป็นประเด็นทุกวันนี้ว่าตกลงถีบหรือไม่ถีบ
คือมันอย่างนี้ครับมันมันกำแพงโรงเรียนอยู่อย่างนี้ใช่ไหมกล้องมาอย่างนี้ตัวหนึ่งมาอย่างนี้ตัวหนึ่งกล้องตัวเนี้ยมันจับมาเนี่ยมันมันจะบังกำแพงกำแพงจะบังไว้แต่ที่กล้องที่ตัวที่เห็นน่ะมันมาจากนู่น

คือจะบอกว่ากล้องน่ะมีแต่มุมไม่เห็น

ทีนี้แน่ใจแล้วว่าเราไปไล่ดูหมดแล้วว่าไม่มีกล้องตัวไหนที่นอกเหนือจากนี้ที่ที่พอจะเห็น หรือไกลกว่านี้เห็นไกลๆไม่มี ครับ

ตำรวจตำรวจบอกไหมคะว่าเก็บมาทั้งหมดกี่ตัว

เขาไม่ได้หนูไม่ได้ขอตำรวจหนูไปเก็บเอาเองค่ะ

ไปแลกเก็บเอาเอง ไปขอ ไปขอเขา

ตำรวจไปเก็บแล้วค่ะอันนี้หนูไปตามตำรวจทีหลัง
แล้วตำรวจบอกไหมว่าเก็บแล้วเก็บมากี่ตัว

ไม่บอกเลยครับ อันนี้หนูไปขอ
ที่ดับเพลิงสองตัวที่ตั้งแต่ที่เกิดเหตุที่หน้าวัด
และอีกสามตัวที่น้องล้มคือที่โรงเรียน

ทีนี้คือที่ที่ฉันถามทนายรณรงค์เมื่อสักครู่นี้นะคะ
คือเข้าใจว่าถ้าสมมุติฟังอย่างนี้คือมีเอกแค่คนเดียว

แล้วถ้าสมมุติเราคิดแบบระแวงไว้ก่อน

เด็กไม่เคยได้ไปให้การกับอายการจังหวัดราชบุรีแล้ว

คือจริงมันอยู่ในสำนวนคดีด้วยซ้ำ
แต่ไม่เข้าใจว่าทำไมไม่ส่งไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่อไป

พอในนั้นเขียนไว้ว่าเป็นชนเสาไฟ

พอมารู้เสร็จแล้วตกลงเอกสารได้แก้ไหมจนถึงวันนี้

เพราะว่าคุยกับตำรวจรอบเดียวใช่ไหมคะยังไงทนายรณ
คือตามเอกสารคือตำรวจที่เขาขับไล่กันไป
เขาเป็นคนให้ลงบันทึกไว้ว่าเกิดอุบัติเหตุ

ตอนหลังพอน้องเขาเริ่มพูดได้เริ่มฟื้น

เขาก็เอาข้อมูลไปให้กับทางร้อยเวร

กันหมดทุกคนครอบครัวคนเจ็บก็ไป
ไปรอบสองใช่ไหม อ่าไปรอบสองไปรอบสองแล้วยังไงบ้างคะ ไปรอบสอง
ก็หิ้วน้องไปที่อายการไปสอบปากคำ
ตำรวจในเจ้าของคดีก็ไปด้วย
ก็สอบที่อายการ
มันเป็นขั้นของอายการเหรอคะ?
คือเวลาสอบเด็กที่อายุ สิบสาม ปี

คือรอบนี้เด็กสิบสามไปด้วย
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวกรณีที่มีการสอบในรอบนี้นะคะ

แต่ทีนี้เผอิญว่าถ้าเราจะระแวงนะคะ
คือว่าผู้ที่ถูกกล่าวหาเป็นเจ้าพนักงาน
คือเป็นตำรวจไม่แน่ใจว่าคดีจะเป็นลักษณะแบบไหน
ถ้าคิดว่าเอ๊ะทำไมมันไม่เสร็จสักทีล่ะ
ทำไมลงบันทึกแบบนั้นล่ะสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมครับที่เอกเนี่ยนะคะน้องสิบสามนะคะ
ที่เป็นคนซ้อนบาดเจ็บเนี่ยคือซีกซ้ายทั้งหมด

แต่ว่าทีนี้การให้การของเขาเนี่ย
เนื่องจากอายุก็เลยต้องต่อหน้าอายการด้วย
ถูกต้องครับ ถูกต้อง ครับ อ่าต้องมีอายการ คือ แปลว่าต่อให้เขาไปให้การได้ตั้งแต่แรก
เฉพาะกับที่โรงพักก็ไม่ได้ อ่าทีนี้วันนั้นที่ไปให้การเป็นยังไงบ้างคะ ไม่ได้ครับ
มีใครไปบ้างคุณพ่อคุณแม่ พ่อไปแม่ไปแล้วก็พ่อน้องเอกไปแม่น้องเอกไป

พอไปเสร็จแล้วเนี่ยนะคะการให้การของเอกเนี่ยเขาก็ยืนยันว่าไม่ใช่เสาไฟฟ้า

เป็นกำแพงชนกำแพงก่อนแล้วถึงค่อยกระเด็นมาชนเสาไฟฟ้า
แล้วน้องก็ตีรังกา หมุนตีรังกาตกกับรถมอเตอร์ไซค์ค่ะ
แล้วก็ที่รถล้มเอกก็ไปเล่าว่า

ทีนี้ตอนที่ไปสอบกันตรงนี้เนี่ยนะคะ
เอ่อได้มีการเอาเอกสาร ให้ทางอายการดูไหม
ว่าในบันทึกแรกเนี่ยบอกว่าชนเสาไฟ
ไม่ค่ะก็มีตำรวจเจ้าของคดีพาไปแล้วเขาก็พาเข้าสอบปากคำเลย
อันนี้แม่ไม่รู้เรื่องคือตำรวจในนั้นเขาเป็นคนเดินเรื่องเองเลย
ทีนี้นะคะ เบื้องต้นก่อนคือพอมันขัดกันแบบนี้
ตกลงเอกสารล่าสุดทนายรณรงค์คดีนี้ถูกบันทึกไว้ว่าอะไร?
ก็ชนกำแพงนี่แหละครับแล้วเสียหลักชนกำแพง
แล้วที่เสียหลักชนกำแพงถูกบันทึกไว้ว่าอะไร

ติเหตุก็คือเสียหลักแล้วก็ไปชนกำแพงเป็นอุบัติเหตุแค่นี้

เช่นคือสมมุติถ้าเรายังไม่เชื่อก่อนนะ
ถ้าเรายังไม่เชื่อก่อนว่าถูกถีบรถนะคะ
เช่นเสียหลักถนนลื่นหรือขับด้วยความเร็ว
หรือมีรถตัดหน้าหรืออะไรอย่างเงี้ย คือเสียหลัก

การให้ปากคำของตำรวจซึ่งอยู่ในกล้องเนี่ยมีไหมคะ
มีครับแต่ว่าเขาไม่ได้ให้ทางนี้ดูอยู่แล้ว
แต่ว่าทางตำรวจที่ขับตามไปเนี่ย
เขาก็ให้ปากคำไว้อย่างที่ผมเล่าเมื่อสักครู่เนี่ย

คือไม่ทราบแล้วก็ไม่ได้มีสิทธิ์เข้าไปดู

ก็ดูได้แค่นี้ที่บอกว่าอุบัติเหตุเนี่ย

เรากลับมาเชื่อทางนี้บ้างว่าถ้าถูกถีบรถจริง

อันนี้แม่ก็ไม่รู้
เขาคงจะโมโหน้องมั้งเรียกจอดไม่จอด
อันนี้พูดภาษาตามที่ว่าแม่คิดนะ

ไม่ยอมจอดเขาคงจะโมโหหรืออะไรเนี่ย

คงไม่คิดว่าจะเกิดทำให้น้องตาย
คือถ้าฟังจากเอกเอกครับเอกยืนยันว่าคือได้
ยินแต่คำว่าหยุดหยุดเฉยๆใช่ไหมครับ ครับ ไม่โทษนะคะแค่ลองนึกดูไม่มีเฮ้ย ไม่ไม่มีโทษนะคะไม่มีหลุดคำว่าเรียกแบบมึงคือแบบเหมือนกับแสดงอารมณ์โมโหไม่มีคำพวกนี้ออกมา ไม่มีไม่ได้ยิน ไม่มี ไม่มีครับ

มีอะไรผิดปกติไหมคุณแม่ ไม่ค่ะ ท่อก็เอ้ไม่ได้แต่งอะไรก็มีแค่ท่ออย่างเดียวค่ะ

ค่ะกับน้องไม่ได้ใส่หมวกกันน็อก

ก็น้องเปลี่ยนท่อเก่าออกแล้วใส่ท่อใหม่

อันนี้ท่อเก่ามันเสียคือรถมันสิบกว่าปี

อันนี้แม่ก็ไม่รู้นะว่าเสียงดังไม่เสียงดัง
เวลาน้องขี่ออกจากบ้านมันก็เสียงปกติ
ปกติแหละครับขี่ไปขี่มาก็ปกตินะ
เอาอย่างนี้ค่ะคือถ้าสมมุติจะลองนึกได้คือ
วัยรุ่นบางกลุ่มบางกลุ่มบางกลุ่มก็จะชอบเสียงเสียงท่อดังอะ
อันนี้เวลาน้องขี่เข้ามาบ้านก็เสียงปกติ

แต่ว่าจะดังหรือไม่ดังนี่แม่ก็ไม่รู้
เอกครับรถน่ะมันเหมือนเหมือนเสียงมันเหมือนรถแต่งให้ดังไหมแบบ
ก็ถ้าขับปกติมันก็เป็นรถปกตินี่แหละ
แต่ถ้าบิดมันจะดังอะ

ไม่หมายถึงว่าสมมุติมอเตอร์ไซค์เวลามันจะเร่งมันบิดเนี่ย
ก็จะมีเสียงตอนบิดตอนเร่งใช่ไหมครับ

แล้วอย่างอื่นพี่เขาแต่งอะไรไหมที่รถเนี่ย

ตัวหัวเถิกรถรุ่นเก่ามากแล้วค่ะซื้อมา
เก่าแล้วค่ะคือว่ารถมันเก่ามากแล้วค่ะ

ว่าเคยแบบมองหน้ากับตำรวจ

ลูกเพิ่งมาอยู่บ้านได้สิบกว่าวันเองค่ะ
น้องน้องไปอยู่สระบุรีตั้งสามเดือน
แล้วน้องได้เงินแม่ก็เลยไปรับน้องมา

เหตุการณ์เกิดขึ้นสิบเก้ากันยายน
โดยอายุเขาเนี่ยเขายังเป็นนักเรียนอยู่

ไปทำงานที่สระบุรีทำงานก่อสร้าง

ก่อนหน้านี้ประมาณสามเดือนไปทำงานก่อสร้างที่ สระบุรีค่ะ
แล้วที่กลับมาบ้านกลับมาได้กี่วันคะแม่
กับวันที่สิบเก้าสิงหา
แล้วก็น้องก็ไปทำงานได้สิบวัน
สิงหาแม่เป็นคนซื้อมอเตอร์ไซค์ให้

รถคันนี้ยังไม่ถึงเดือนเลยค่ะ

ขนาดว่าหน้ากากแตกอะไรแตก
ถ่ายน้ำมันเครื่องพ่อเขายังต้องไปเปลี่ยนให้ใหม่

พ่อก็ยังต้องไปซื้อใส่ให้ใหม่

คือน้องจะไม่มีตังค์แต่งรถเป็นอันขาดค่ะ ตรง
ตรงจุดที่เขาเจอตำรวจเนี่ยนะคะ

ค่ะก็เดินไปเดินกลับได้สบายอะค่ะ

แล้วก็จากออกจากปหกไปเรียนรัตนะ

คือจะบอกว่าจากบ้านพ่อแม่เนี่ย

เขาเดิน เดินตั้งแต่เด็กเลยค่ะ
แล้วมอเตอร์ไซค์ซื้อได้ยังไม่ยังไม่ครบเดือน

แล้วเงินที่เอามาซื้อมอเตอร์ไซค์จากที่เขาไปทำงาน

แต่ทีนี้ที่เราถามว่าท่อแต่งไหม

ไม่ได้หมายความว่าประเด็นไม่ใส่หมวกกันน็อก

มันจะเป็นเหตุให้ใครทำอะไรเขาได้นะ
แค่เราถามข้อเท็จจริงเฉยนะคุณแม่

อันนี้คดีนี้คือตกลงทนายรณรงค์มองว่า

มันมีปัญหาก็เพราะว่าคดีนี้
ถ้าตัวเด็กที่อยู่ในที่เกิดเหตุ
ไม่ยืนยันว่าถูกถีบ

อุบัติเหตุรถเสียหลักชนเสาไฟฟ้า อุบัติเหตุจบแค่นั้นก็จบ

แล้วก็เขาก็เอาข้อมูลตรงนี้ให้ท้องที่ไปแล้ว

ตามพรบประกอบรัฐธรรมนุน
ว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตเนี่ย

วนนี้ทั้งหมดเนี่ยไปยังปปชใน สามสิบ วัน ตามมาตรา หกสิบ
ไม่ใช่ว่าต้องมารอผลพิสูจน์อะไรทั้งสิ้นนี่คือตามกฎหมายเลย
แต่ปรากฏคดีนี้มันผ่านมาห้าเดือน แล้วถ้าถามว่าเขาไม่ติดใจเอาความเรื่องลูกเขาตายเนี่ย
เขาจะเก็บศพไว้ทำไมตั้งห้าเดือนเขาก็เผาไปแล้วสิ
ทำไมยังไม่เผาคุณแม่ เพราะเรื่องคดีเหรอ? คือ
เรื่องคดีค่ะถ้าเกิดน้องเกิดอุบัติเหตุเฉยเนี่ย
หนูเผาน้องตั้งแต่วันสวดศพวันที่สามแล้วค่ะ
คุณพ่อคุณแม่มีใบชนะสูตรวิไหมคะ
มีแต่คือหนูไปแจ้งความใบมรณบัตรเขาเอาเก็บไว้ค่ะ
แต่หมอลงวินิจฉัยว่าคอหักหมุนได้รอบแขนหักผิดรูปขาผิดรูป
หน้าอกตามหน้าอกถลอกค่ะตายคาที่ ในที่เกิดเหตุเลยค่ะ
การผลชนสูตรกับสิ่งที่เป็นสาเหตุให้เขาเสียชีวิตเนี่ยมัน
มันสามารถบอกแรงแรงกระแทกได้ไหมมันสามารถพิสูจน์ได้ไหม
ว่ามันเกิดจากอะไรแค่เสียหลักหรือถูกแรงปะทะ
มันบอกไม่ได้หรอกครับเพราะว่ามันเป็นตอนที่ชนปลายเหตุไปแล้ว
ต้นเหตุมันไม่ได้บอกถึงขนาดนั้น
อย่างที่ย้ำนะคะไม่ใช่ว่าไม่เชื่อสิ่งที่เด็กพูด
แต่ทีนี้ในแง่ของคดีคือการที่มีเอกเขาคนเดียว
กับกล้องวงจรปิดซึ่งมันไม่เห็นเนี่ย
มันสามารถจะสามารถโยงได้เลยเหรอคะว่าตำรวจมีส่วนใน
บอกอย่างหนึ่งว่าก็ตัวพยานเขายืนยันว่ามันมีการถีบรถขึ้น

แต่ว่าถ้ามันมีการมาแจ้งความแบบนี้โดยทั่ว
ไปก็ต้องสอบสวนแล้วก็ตั้งข้อหาแล้วก็ขึ้นไปพิสูจน์กันในชั้นศาล
ก็มันมีพยานยืนยันว่าถูกกระทำ
แล้วมันไม่ใช่หน้าที่ของตำรวจต้องเก็บสำนวนไว้เป็นห้าเดือนเลย

ให้หน่วยงานอื่นที่ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาสอบสวนเรื่องนี้
ผิดถูกยังไงเขามีขั้นตอนในการไต่สวนเรื่องนี้อยู่แล้ว
แล้วตอนที่ไปสอบกับอายการเสร็จแล้ว
ทางอายการหรือทางตำรวจวันนั้นบอกอะไรบ้างไหมคะ?
ก็เจ้าของคดีบอกว่า
ให้รอหนังสือจากอายการมาหนังสือหมายสารหรืออะไรป่ะ

ใช่ค่ะว่าจะส่งมาหาที่บ้าน
แม่ก็ไม่รู้เรื่องแม่ก็นั่งรอจน
เนี่ยนะคะสี่เดือน

ค่ะนี่แหละค่ะ

คือเราต้องไปทวงที่อายการหรือทวงที่ตำรวจ

ต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าคดีนี้เป็นการตาย

แล้วก็มีคนซ้อนและคนซ้อนบาดเจ็บ
เขาอาจจะไม่รู้ว่าเขาจะตั้งข้อหาอะไรยังไงไง

พยายามจะไปแจ้งความไหมตลอดห้าเดือนที่ผ่านมา

โทรถามหา ถ้าดูในต้องดูในเอกสาร
ประมาณช่วงเดือนตุลาเนี่ยทางแม่เนี่ยไปให้ถ้อยคำ

แล้วก็ในบันทึกก็มีบันทึกลงว่าถูกถีบ
คือผมก็เลยไม่เข้าใจว่ามันก็ลงมาชัดแล้ว
ทำไมยังต้องรอการสอบประคำอะไรเพิ่มอีก

ตำรวจนายนี้ไม่เคยออกมารับผิดชอบอะไรเลยค่ะ
หมายถึงกระบวนการเราไปร้องจากกระทรวงยุติธรรม

เขาแค่คาใจว่าตกลงว่าที่ตายมันตายจากอะไร
คุณผู้ชมเดี๋ยวพักสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้าคือเราลองพยายามติดต่อทางตำรวจพื้นที่ดูแล้วนะคะ
ท่านไม่สะดวกในเวลารายการของเราแต่เดี๋ยวขอลองอีกทีขอลองสุดท้ายอีกทีในช่วงสุดท้ายของรายการสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะเอ่อเราไม่ได้เราไม่ได้คุยกันในรายการนะคะ เพราะฉะนั้นจะใช้ข้อมูลจากที่ทางทีมงานของรายการโทรคุยกับทางผู้กำกับของสภ.บ้านโป่งนะคะ
ภูมิกับบอกแบบนี้นะคะบอกว่ากล้องวงจรปิดไม่เห็นในขณะที่รถล้ม

แล้วก็มีการส่งให้ทางพิสูจน์หลักฐานราชบุรีแล้วนะคะ
ผลเพิ่งมากลางเดือนที่ผ่านมานะคะ
ต้องรอผลพิสูจน์หลักฐานจากภาคอีกทีนึงนะคะ ถ้า
ถ้าไม่ได้โดนถีบก็ถือว่าผู้ตายประมาท

เพราะฉะนั้นคือณตอนนี้ถ้าถามทางตำรวจ
ก็คือรอพิสูจน์หลักฐานในชั้นของพิสูจน์หลักฐานของภาคนะคะ
แล้วก็ก่อนหน้าที่ตำรวจที่เราเห็นในกล้องวงจรปิด
จะมาจะมาขับรถไล่เนี่ยนะคะ
บอกว่าตำรวจยืนโบกรถอยู่หลังโรงเรียน
แล้วมีคนโทรไปแจ้งว่ามีเด็กแว้น
เด็กขับรถผ่านมา เด็กขับรถผ่านมาพอดี

เนี่ยก็เลยไม่รู้ว่าตกลงเป็นเรื่องท่อไหม
แต่ขอย้ำก่อนนะคะต่อให้ผิดกฎหมาย
เพราะว่าอันนี้ถ้าสมมุติเอาเรื่องของความผิดทางจราจรนี่ผิดหลายอย่าง
ขับขี่ไม่มีหมวกกันน็อกไม่ใส่

แต่มันไม่ได้เป็นเหตุผลว่าจะต้องไปตายแบบนี้ไงฮะ
คือโดยหลักนี้คือก็เล่นที่กฎหมายใช้กฎหมายนะคะ
แต่ทีนี้อย่างที่บอกไปแล้วเนี่ย
คนเดียวที่จะบอกได้ละเอียดคือเอกอะ
ที่เอกหันดูเอกหันดูเนี่ยคือจำได้ไหม
เอาความจำของเรานะคะวันนั้นเนี่ย
ตำรวจเขาใส่หมวกตำรวจใช่ไหมตามกล้องนะคะ
แล้วพี่เห็นไหมชัด ว่ามีใส่ใส่แมสไหมแบบกัน ดมควันเนี่ยมีไหม

ไม่รู้นะจำไม่ได้เนอะ

มันพอเดาสีผิวเขาได้ไหม?

แต่ถ้าสมมุติให้แบบพอเจอกันอีกรอบนึงเนี่ย

กำลังจะกำลังจะพูดแทนว่ามันมันไม่น่าจะบอกได้ว่าเป็นใคร

เพราะว่ามีทั้งหมวกมีทั้งแว่นเนี่ยนะคะ
แต่ทีนี้ คุณแม่ขออนุญาตขออนุญาตจริงนะคะ
คือโดยโดยลักษณะนิสัยแล้วเนี่ยวิเนี่ย

กลุ่มใหญ่เสียงดังหรือเปล่า น้องจะไปทำงานแล้วน้องก็จะนอนอยู่บ้าน

ถ้าเกิดไม่มีรถน้องก็จะนอนอยู่บ้าน
แต่จะเดินมาเล่นกับเพื่อน

พอมีน้องก็ไปทำงานได้สิบวันนี่แหละค่ะกลางคืนน้องก็วันไหนน้องไม่ได้ไปทำงานน้องก็จะนอนอยู่กับยายเพราะน้องจะนอนอยู่กับ

คือที่ถามคือโดยวัยของเขาเนี่ยเขาออกไปแบบ
ไปถ้าเกิดออกไปเล่นก็คือสามทุ่ม

พอตอนเช้าน้องต้องไปทำงานเจ็ดโมง
น้องจะต้องตื่นอาบน้ำแต่งตัวไปทำงาน
ตอนที่เขาไปทำงานแล้วกลับมาแล้วคุณแม่
ซื้อมอเตอร์ไซค์ให้เตือนอะไรเขาบ้างไหมคะ?
แม่ก็บอกให้ขี่ระวังนะเพราะว่าเวลาไปรถมันเยอะ
น้องอีกอย่างน้องก็เพิ่งจะขี่มอเตอร์ไซค์
ไซคันนี้ก็เพิ่งจะซื้อน้องไม่ใช่ว่าขี่แข่งอะไรมากมาย
แต่น้องต้องขี่ระวังเพราะมันไปถนนใหญ่
จากที่บ้านไปที่ทำงานมันจะเป็นถนนใหญ่
มันจะไม่เป็นถนนเหมือนในหมู่บ้านแม่ก็บอกเขา
วันที่คุณแม่ได้เจอกับตำรวจคนที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยเจอกันครั้งเดียว

ได้คุยกันไหมคะได้คุยกันยาวไหมว่ายังไง
อะไร ไม่ก็คุยกันแค่นั้นแหละค่ะแล้วก็จุดทูปสาบาน

ตำรวจจุดจุดที่โรงพัก

ว่าไม่ได้ถีบน้องแค่นั้นค่ะ
แต่ก็ไม่ได้คุยเรื่องรายละเอียดว่าอย่างนู้นอย่างนี้คดีเป็นอย่างนี้นะ
ผมไม่ได้แค่สาบานว่าผมไม่ได้ถีบแค่นั้น
แล้วที่แม่เก็บวิเอาไว้นี่แม่แม่บอกอะไรวิบ้างไหม
แม่ก็บอกว่าน้องวิ ทำยังไงก็ได้ แม่ก็ไม่มีความรู้การศึกษาแม่ก็ไม่มีทำยังไงก็ได้ให้แม่
ถ้าเกิดคนที่เขาทำน้องวิตายมีหนทางไหนที่แม่ทำได้น้องวิก็ทำให้แม่หน่อย
เพราะแม่ไม่รู้เรื่องอะไรหรือไม่น้องวิก็ไปเข้าฝันใครก็ได้
ถ้าเกิดไม่มาเข้าฝันแม่เนี่ยค่ะถึงได้เรื่องมาถึงพี่ทนายรณรงค์ค่ะ
ทนายเอกค่ะคือหลังจากนี้ก็คือถ้าสมมุติฉันเอาตามที่ทีมงานบอก

รอทำไมฮะตามกฎหมายคุณต้องส่งไปที่ปปช.
เดี๋ยวปปชเขาก็ขอไปยังพิสูจน์หลักฐานภาคเจ็ดเองไม่ใช่หน้าที่คุณเลย
นี่คือตามกฎหมาย วันนี้ที่มากองปราบคือมันเห็นว่าคดีเนี้ย
มันไม่เข้าสู่ระบบกระบวนการในการตรวจสอบตามกฎหมายเท่านั้นเอง

รอทำไมครับเดี๋ยวกลับเดี๋ยวพิสูจน์หลักฐานผลมา
ก็ส่งไปที่ปปชได้ไม่ต้องมาส่งไปที่โรงพักแล้ว
คืออันนี้ที่บอกว่าส่งไปได้เลยเนื่องจากว่าคู่กรณีเนี่ยเป็น
เจ้าหน้าที่ของรัฐอยู่ระหว่างการปฏิบัติหน้าที่
คือมันมีการร้องควบคาบเกี่ยวกับ หนึ่งห้าเจ็ด เข้าไปด้วย
คืออยู่ระหว่างปฏิบัติหน้าที่แล้วเกิดความเสียหายเกิดขึ้น
มันต้องส่งไปหน่วยงานอื่นแล้วเดี๋ยวหน่วยงานอื่นเขาจะไปขอเอกสารเอง

สามารถส่งไปได้โดยที่ไม่ต้องรอทำสำนวนว่า สั่งไม่ฟ้อง ไม่ต้องไม่ต้อง

ก็คือภายใน สามสิบ วันเนี่ยต้องรวบรวมหลักฐานเบื้องต้น
แล้วส่งไปที่ปปชแล้วปปชจะส่งไปที่หน่วยงานอื่น
ที่เกี่ยวข้องดำเนินการไต่สวนต่อเอง
ตรงไหนที่มันขาดเดี๋ยวเขาจะเรียกมาเองเป็นหน้าที่เขา
แล้วหลังจากนี้ทางครอบครัวของวิหรือครอบครัวของทางเอกอายุ๑๓

คือก็ต้องไปตามเรื่องที่โรงพัก
หรือไม่ก็ไปหาท่านผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดราชบุรี
ร้องขอเปลี่ยนพนักงานสอบสวนที่จะเข้ามารวบรวมหลักฐานใหม่

ทำให้เกิดความล่าช้าไปถึงห้าเดือน
และระหว่างนี้เอาล่ะเราไม่รู้ว่าตกลงมีการกระทำอะไรต่อรถหรือไม่

แต่ทีนี้เรื่องของค่าเยียวยาคนเจ็บคนเสียชีวิตนี่ต้องทำยังไง
บัติเหตุไม่ไม่สมควรได้เงินอยู่แล้วไงครับ
แต่ถ้าเกิดว่าถูกกระทำให้ตายเนี่ย
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาเยียวยาภายหลังได้
ลักษณะแบบนี้คือต่อให้อายุสิบหกกับสิบสามก็ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวกันสิเพราะเขาถูกทำให้ตาย
ถึงแม้เขาจะมีส่วนประมาทด้วยก็ตาม
แล้ววันนี้ตอนที่ไปกองปราบดูลักษณะแล้วจะเป็นยังไงคะ

คือกองปราบก็สามารถทำได้แต่ว่าด้วยความที่ว่า
มันต้องส่งปปชมันมีระยะเวลากำหนดไว้สามสิบวัน
ถึงกองปราบลงมาทำมันก็ต้องส่งปปชอยู่ดี
เพราะงั้นเดี๋ยวให้เขาให้ทองที่เขารีบส่งปปชดีกว่า
มันจะได้พ้นหน้าที่เขาแล้วเดี๋ยวทางครอบครัว
เขาจะได้ไปตามที่หน่วยงานอื่นไม่ต้องมาเผชิญหน้ากัน
แล้วเดี๋ยวถ้าคุณจะลงไปพื้นที่คุณจะไปทำอะไรอะคะ
ก็ไปขอให้มันทำคดีนี้ให้มันเสร็จแล้วก็ส่งไปหน่วยงานอื่น
ล่ะ เรียนย้ำอีกทีนะ
คือกรณีเรื่องพิสูจน์หลักฐานผลพิสูจน์หลักฐานไม่ต้องรอเหรอ?
ไม่ต้องรอครับกฎหมายเขาบอกให้ส่งในสามสิบวัน
เมื่อเขากล่าวโทษแล้วคุณก็ต้องส่งไปที่อื่น
ตามกฎหมายถ้าคุณไม่ส่งเขาถึงได้มากองปราบ

เขาพยายามไปแจ้งความร้องทุกข่าโทษแล้ว

งั้นเขารอมาตั้งห้าเดือนศพก็ยังไม่ได้เผาเนี่ย

มันต้องมีคำตอบให้ชัดว่าตกลงยังไงแน่
คือถ้าไม่มีพยานปากเด็กมาพูดว่าถูกถีบ
มันก็ควรจบแค่นั้นแต่นี่พยานปากเด็กมา
ต่อให้ผลทางผอถอออกมาไม่ตรงกันก็ตาม
มีประเด็นให้ต้องขึ้นสู่ศาลอยู่ดี

ต่อให้ไม่มีต่อให้มีประจักษ์พยานคือเอกอายุสิบสามคนเดียว
แล้วสมมุตินะสมมุติว่าถ้าเรื่องจริงเนี่ย
รถไม่ได้โดนถีบแต่ว่าล้มไปเองเนี่ย
คือไม่ว่าจะเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งจะไปรู้ในศาล
ความหมายคืออย่างนี้คือให้ส่งเข้าไปในขั้นนั้นให้ได้
ถูกต้องครับมันจะได้ให้หน่วยงานอื่นเขาตรวจสอบ

คะเดี๋ยวยังไงคดีนี้รอดูกันต่อ